พาไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยค่ะผู้หญิงคนนึงนะจิตใจอิ่มเอมเลย
กลับมาจากทำบุญแต่กลับถึงบ้านปุ๊บโอ้โหน้ำตาไหลพรากเลยค่ะ
หมาที่เลี้ยงเอาไว้สี่ตัวถูกใครก็ไม่รู้มาวางยาเบื่อ
คือภาพที่กลับมาเห็นเนี่ยค่ะคือเธอโพสต์เป็นภาพนิ่ง
โพสต์เป็นคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคือเป็นภาพหมาของเธอนอนดิ้นทุรนทุราย
เนี่ยว่าเธอช่วยอะไรไม่ได้อะ สมาชิกที่ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าณัฐพรนะคะ
เขาก็โพสต์คลิปภาพวิดีโอนี้ค่ะเป็นภาพสุนัขเนี่ยโอ้
คุณผู้ชมขอให้ดูนิดเดียวพอนะมันน่าสงสารจริงอะ
มันกำลังชักดิ้นชักงอทุรนทุรายแล้วก็ตายไปค่ะ ข้อความที่เธอเขียนไว้ก็คือกลับมาจากทำบุญก็มาเจอหมาโดนยาเบื่อตายเกลี้ยงไม่เหลือสักตัว
แฮชแท็กจะจับมือใครดม ถึงรู้แต่ทำอะไรไม่ได้
เนี่ยค่ะคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ต่อกันเยอะมาก ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปพบกับนางสาวอรวีพลวัฒน์วัย สี่สิบเก้า ปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอบ้านบึง เธอเป็นเจ้าของสุนัขสี่ตัวนี้
เล่าบอกว่าก็เลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนแหละเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน
มีเจ้าเสือเจ้าด้วนเจ้าเฮียนแล้วก็เจ้าตัวเล็ก
สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเธอออกจากบ้านไปทำบุญที่วัดตอนเช้า
แล้วก็กลับมาบ้านเนี่ยประมาณสักหกโมงครึ่งช่วงเย็นก็เห็นหมาวิ่งออกมารับ
แต่พอวิ่งออกมาไม่ทันไรมันล้มลงต่อหน้าแล้วก็ชักดิ้นชักงอทุรนทุรายเลยค่ะ
หมาเธอสี่ตัวไม่รอดสักตัวดูจากอาการแล้วเธอมั่นใจเลยว่า
หมาต้องโดนยาเบื่อแน่นอนแต่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำ
บ้านเธอก็อยู่ไกลจากชุมชนเนี่ยแล้วเธอก็โอ๊ยสงสารไม่อยากดู
เธอบอกว่าเธอไม่เคยไปทำร้ายหรือว่าทำให้ใครต้องเดือดร้อนเลยนะ
เธอเป็นผู้หญิงแล้วเธอก็อยู่บ้านแค่คนเดียวก็เลยต้องเลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนนะคะ
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเหมือนเป็นยามเฝ้าบ้านด้วยอะเนาะ คือเธอรักแล้วก็ผูกพันหมาสี่ตัวเนี้ย
เหมือนกับเป็นสมาชิกในครอบครัวเลยเบื้องต้นเธอก็แจ้งความร้องทุกข์
ที่อำเภอบ้านบึงแล้วนะคะให้ตำรวจช่วยติดตามคนที่มันใจร้าย
วางยาเบื่อหมาทั้งสี่ตัวเนี้ย ให้มาดำเนินคดีลงโทษให้ได้